คือผู้หญิงชาวลาวนะฮะ

แต่คนที่ยิงเนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ

สาเหตุมาจากหึงหวงกัน คือมีผู้ชายมาติด นะฮะฝั่งผู้ตายเนี่ย
แล้วพยายามตีตัวออกหากนะครับตำรวจสนราชพร้าวนะครับแพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็กู้ภัยเนี่ยไปครับไปที่ห้องนี้ เป็นอพาร์ตเมนต์ซอยลาดพร้าวร้อยสิบเจ็ดครับ
แขวงคลองจันทร์เขตบางกะปิที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ทเมนต์สูงห้าชั้น
ที่ชั้นสองห้องเลขที่สองศูนย์สี่ พบศพนางสาวตุ๊กตาสังขวงคนนี้ฮะ
นี่ครับผู้ตายนะครับภาพอยู่ขวามือนะฮะ
คืออายุ ยี่สิบห้า ปีนะสัญชาติลาวเธอเป็น พี อาร์ อยู่ร้านอาหารย่านลาดพร้าวครับ
เสียชีวิตอยู่บนเตียงมีผ้าห่มคลุมตัวอยู่
ตรวจสอบไปเจอบาดแผลถูกยิงด้วยปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดศูนย์นะ
เข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดครับหลังเกิดเหตุนางสาวพรประพัฒน์เสนีเดชกุลอายุสามสิบปี
เป็นแฟนของเมื่อกี้เป็นแฟนของคนเมื่อกี้ที่ตาย
ติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจครับจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุสารภาพว่า
เป็นคนยิงแฟนสาวด้วยปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดศูนย์หนึ่งนัดนะฮะเข้าหน้าอก
เนื่องจากหึงหวงคือฝ่ายหญิงเนี่ยมีผู้ชายมาติดพันธุ์และมีท่าทีที่จะตีตัวออกหากนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทะเลาะกันเกือบทุกวันกระทั่งก่อเหตุยิงเขาเสียชีวิต
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ลงพื้นที่ไปเลยที่ห้องเช่านี้ในซอยรัฐพร้าวร้อยสิบเจ็ดนะฮะ
ไปเจอนายชูศักดิ์พลอยพาณิชเจริญอายุหกสิบปีเป็นคนดูแลอาคารครับ
เล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยมาเช่าห้องพักตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนแล้วนะครับ
นานแล้วเหมือนกัน ครึ่งปีได้ ขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครได้ยินเสียงปืนนะครับ
กระทั่งทราบจากตำรวจว่า คนร้ายเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัวนะฮะ
จับภาพได้เฉพาะตอนที่ผู้ต้องหาเนี่ยเดิน เป็นการเดินเข้า
แล้วเดินออกไปในช่วงบ่าย นะครับแล้วก็ติดต่อตำรวจขอเข้ามอบตัว
พร้อมกับปืนที่ใช้ยิง พันตำรวจเอกรุ่งสกุลบุญกระพือ
ท่านผู้กำกับการสน.ลาดพร้าวนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยให้การบอกว่าบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้
ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีปากเสียงกับนางสาวตุ๊กตาซึ่งเป็นแฟนสาวในห้องพัก
นี่ฮะเราเรามีภาพจำลองให้ให้ดูด้วย หึงหวงกัน ก่อนที่นางสาวประพัฒน์เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ประพัดศรเนี่ยนะครับจะเอาปืนไทยประดิษฐ์มาจ่อยิงตัวเองนะ
นางสาวตุ๊กตาก็มาแย่งปืนจนเกิดการชุลมุนกันขึ้นแล้วปืนมันลั่นใส่ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเนี่ยหนึ่งนัดเสียชีวิตเลยเปรี้ยงก็ให้นี่ครับล้มไปบนเตียง
จากนั้นจากนั้นนางสาวประพัฒน์นะฮะขออภัยนะครับไม่ใช่ประพัฒน์สอนนะฮะ
ทำความสะอาดห้องแล้วออกจากห้องไปขับรถยนต์ไปหาแม่กับญาติที่ลาดกระบัง
เพื่อให้แม่เนี่ยพาเข้ามอบตัวกับตำรวจสนราชพร้าว
คือทั้งคู่เนี่ยคบกันมาได้สักสองปีครับแล้วเพิ่งจะย้ายมาอยู่ห้องเช่านี้

คือคอยดูแลลูกค้านะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านรัฐพร้าว
ส่วนผู้ต้องหานะครับเป็นคนขับรถให้กับผู้บริหารบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

ขณะที่นางสาวนิตยาแซ่งโงอายุสามสิบหกปี

ที่ผ่านมาก็เห็นทั้งคู่ทะเลาะกันสักสี่ห้าครั้งได้
เพราะนางสาวตุ๊กตาเนี่ยต้องการจะเลิก
แต่นางสาวประพัดเนี่ยไม่ยอมเลิก

คาราคาซังกันอยู่แบบนี้แหละครับ
แล้วก่อนหน้านี้สองวันนางสาวประพัดเนี่ย
ขับรถไปส่งนางสาวตุ๊กตาไปทำงาน
แต่นางสาวตุ๊กตาบอกไม่ต้องไปส่ง
จากนั้นนางสาวประพัดก็มานั่งดื่มเบียร์ที่ร้าน

กระทั่งมาทราบข่าวว่ายิงกันเสียชีวิตก็ตกใจ

ไม่คิดว่าแบบจะมาโดนฆ่า

เหมือนว่าเขาอยากให้แฟนแบบว่ามากินข้าวด้วยมาอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเขาทำงานเหมือนเวลาเขาไม่ตรงกันเนอะ
แฟนทำงานตอนเย็นอย่างนี้อีกคนทำงานตอนกลางวันอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าลึกเราก็ไม่รู้ว่าไง
นางวิเชียนเสนีเดชกุลอายุห้าสิบแปดปี

มาเยี่ยมลูกสาวที่สนรัฐพร้าวแล้วก็บอกว่า

หลังก่อเหตุลูกสาวขับรถไปหาแล้วร้องไห้

มีปากเสียงกันนะแล้วน้อยใจ
จะเอาปืนจ่อหัวจริงจะเอาปืนจ่อหัวตัวเอง

ไม่รู้ปืนมันลั่นใส่แฟนสาวตาย
ที่ผ่านมาลูกสาวไม่เคยบ่นเรื่องปัญหาของแฟนสาวให้ฟังเลย
ทำให้เธอไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหากัน
ส่วนเรื่องปืนก็ไม่รู้ว่าลูกไปเอามาจากไหน
สำหรับนิสัยของลูกสาวเนี่ยเป็นคนอารมณ์เย็นนะพูดเพราะนะ
คิดว่าลูกสาวเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ได้
เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเขาร้องไห้อย่างเดียวแล้วเราให้เขาพูดเขาก็ไม่
พูด อะไรทำให้ทำคุณแม่ตัดสินใจว่าให้ลูกมาประกันมามอบตัวดีกว่า เราเราไม่รู้ไงแล้วเราก็เราบอกว่า แม่เอจะมอบตัวเขาก็ว่า
แล้วแบบไอ้ตุ๊กตามาแย่งปืนที่มือมือหนูหนูจะฆ่าตัวตายเขาเล่า
แค่ฟังแค่เนี้ย แล้วหนูแล้วเนี่ยหนูก็พาเขามามอบตัว

ไม่สมควรจะทำเพราะว่ามันไม่เคยมีจิตใจโหดร้ายอย่างนั้นน่ะ
เพราะ มันเปย์ให้ทุกอย่างอะ
ขณะที่ญาติของนางสาวตุ๊กตานะครับเราก็ติดต่อไปสอบถาม

ศพของนางสาวตุ๊กตายังไม่สามารถนำออก
มาจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจได้นะครับ

ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหา
จากนี้นะครับจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคล
หลักฐานในที่เกิดเหตุและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานางสาวพรประพัฒน์

ชื่อของเขาที่ถูกต้องคือนางสาวพรประพัฒน์นะฮะ
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเจตนา
มีปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วจะนำตัวฝากขังที่ศาลอาญาในวันพรุ่งนี้นะครับ
และช่วงค่ำที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
นางสาวพรประพัฒน์เนี่ยถูกพนักงานสอบสวนนำตัวมาสอบปากคำ
เราไปถามฮะ นะฮะ
เราไปถามแต่ว่านางสาวพรประพัฒน์เนี่ย
พูดสั้นพูดแค่ไหนไปฟังฮะ
ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมพี่ ครับหนูไม่ได้ตั้งใจพี่

ขอโทษและผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
เขาแทนตัวเองว่าผม นะฮะ